สุดยอดจริงๆครับสุวุฒิเถื่อนกลาง
แฮตทริกครับ
ให้มาแล้วยิงโอ้โห สุดยอดมากครับ

ห่างสมวุฒิลองอัดลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับ
หมายเลขเก้า สุภวุฒิเถื่อนกลาง
โอ้โหไปครับ ไหลขึ้นมายิงไกลโอ้โหเด็ดขาดจริง
ครับ สุวัฒน์เทิงกายครับห้าต่อห้าครับ Yeah.
หนีได้ก็ตามได้ครับแม่ยิงง่ายครับสองคน
สุวุฒิอัดแล้วโอ้โห สุดยอดมากครับ